วิทยาการที่สุดการบนทางที่สุดเพิ่มการรายการแบบสุดเพื่อจะเชื่อมัน๑๙๖๐ซักที
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องที่ข้ามสัปดาห์มานะคะนับตั้งแต่มี คลิปนะคะที่คุณฌอนนะคะให้สัมภาษณ์เป็นไม่ใช่สัมภาษณ์หรอกค่ะแต่เป็นลักษณะของการพูดถึงหลังจากทำกิจกรรมร่วมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะแล้วก็คำพูดที่คุณฌอนพูดถึงพลเอกประวิตรทำให้เรื่องมันต่อเนื่องมา
เหนือจากแค่ ความคิดเห็นที่มีต่อตัวนักการเมืองนะคะ
เหนือจากที่เป็นประเด็นทางการเมืองแล้วเนี่ยมันยังเป็นประเด็นต่อตัวคุณชรในแง่ของการถูกตรวจสอบจากสาธารณะ
เพราะว่ามีกิจกรรมอยู่หลายส่วนนะคะที่คุณชรทำที่เป็นลักษณะงานสาธารณะนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของเงินทองที่เป็นการรับบริจาคจากสาธารณะเพื่อช่วยงานสาธารณะ
เมื่อมีคนต้องการหลักฐานแล้วจริงแล้วทางเพจของคุณชรก็มีการชี้แจงนะคะ
แต่ว่าในการชี้แจงมันได้เพิ่มประเด็นความสงสัยในการชี้แจงความโปร่งใสถึงการรับเงินบริจาคมา
และนำเงินที่รับบริจาคมาไปใช้งานต่อว่าตรงจุดประสงค์หรือไม่
แน่นอนค่ะเราก็เป็นสื่อหนึ่งนะคะที่คงจะติดต่อเข้าหาทางเพจของคุณชรอย่างหนักมากนะคะ
เราคาดว่ามีหลายคนนะคะก็ยังบอกว่า ยังไม่ ยังยังให้รอการแถลงซึ่งจะมีการแถลงตามมานะคะ

ถ้าคุณผู้ชมได้ชมผ่านเพจของชรบุรณฮีรันก็จะเป็นไปตามเท่าที่มีการชี้แจงนะคะ
แต่ว่าในเรื่องของการให้สัมภาษณ์ก็คงยังไม่ได้ส่วนจะมีการแถลงเมื่อไหร่อย่างชัดเจนนั้นก็ต้องรอจากเพจของคุณชรเป็นหลักนะคะ
แต่ว่าในส่วนของหน่วยงานต่างๆเนี่ยเมื่อ มีการเชื่อมโยงกันว่างานของคุณชรที่ทำในช่วงที่เกิดไฟป่าเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหลายๆหน่วยงานนะคะว่าเอ๊ะมีการรับช่วงต่อไหมหรือแม้กระทั่งภาคประชาชนคนที่ลงพื้นที่กรณีไฟป่าเองเนี่ยนะคะก็มีหลายคนตั้งคำถามรวมถึงให้ข้อมูลด้วย
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันนั่งในรายการเราก่อนคือทนายความนะคะคงจะพอให้ความเห็นเราได้ว่าเอ๊ะแบบนี้นี่ถ้าสมมุติจะสงสัย คือสงสัยในแง่ของงานสาธารณะของคุณฌอนนะคะเราจะสงสัยด้วยกฎหมายตัวไหนหรือมันต้องถูกตรวจสอบจากมุมไหนนะคะเราจะคุยกับทนายเจมส์นะคะทนายนิติธรแก้วโตสวัสดีค่ะ

ส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโทรศัพท์คุยกันนะคะกับทางทีมโปรดักชั่นที่เข้าไปทำงานร่วมกันกับคุณชรนะคะแล้วก็จะมีทางกรมสัมภากรนะคะซึ่งดิฉันไม่แน่ใจค่ะทนายเจมส์ว่าจริงแล้วสมมุติเรื่องอื่นเอาไว้ก่อนเอาเฉพาะเรื่องเงินบริจาคในช่วงไฟป่าก่อนนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าลักษณะของภารกิจที่จะใช้เงินบริจาคมันมีสองแบบ

ทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเนี่ยเสียหายหรือไม่นะครับอันที่ สามก็คือเกี่ยวกับพรบควบคุมการเรี่ยไรนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงในส่วนของพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับประมวลรัษฎากรอีกที่เกี่ยวกับสรรพากรอันนั้นเดี๋ยวให้เขา พูดถึงเองนะฮะ คราวนี้ เราต้องมาดูก่อนว่าในเจตนารมณ์ขค่ะ อืม อืมองกฎหมาย

นะครับระยะเวลาในการที่จะขอบริจาคตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ที่สำคัญคือสถานที่
ถ้าสมมุติเราไม่ได้ขออนุญาตล่ะ โดนปรับแค่สองพันบาท
อ๋อ นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ากฎหมายพรบเรี่ยไรนี่คือผมผมว่า
มีเจตนาที่จะเอาเงินไปบริจาคจริงหรือไม่
หรือเป็นเพียงแค่การหลอกเพื่อให้ได้เงินของผู้บริจาค
ต่อประเด็นที่เขาทำหรือว่าพูดถึงพลเอกประวิทย

ถ้าสมมุติจะแยกออกมาตรวจสอบงานของคุณชร
ก็คือเรื่องของการรับบริจาคเนี่ยเรียนเข้าใจถูกไหมว่า
พอกฎหมายเอาล่ะมันมีกฎหมายเขียนเอาไว้ก็จริง
แต่ถ้าจะบังคับหรือว่าหยิบฉบับนี้มาใช้จริงอะ

ไม่ใช่เฉพาะช้อนบูรณฮิรันนะคะ
เพราะว่าคือสังคมไทยช่วงหลังมาเราช่วยกันในลักษณะแบบนี้เยอะนะคะ
คนที่มีชื่อเสียงเนี่ยหลายท่าน
แล้ว มันมีเยอะอยู่ดีเราจะหยิบมาเพื่อช้อนบูรณะหิรัญเนี่ยมันมัน

คืออย่างที่ผมบอกพี่ขวัญครับว่า
พรบควบคุมการเรียรัยเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กมาก
เพราะค่าปรับมันแค่สองร้อยแล้วก็โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ส่วนใหญ่ก็สั่งปรับแล้วก็จบกันไป
ถ้าเอาเงินไปทำประโยชน์สาธารณะจริงนะ

ไม่มีใครไปโวยวายครับเชื่อผม

หลายคนที่ผ่านมาเนี่ยทำงานเพื่อสังคมมาเยอะมาก
แล้วก็ไม่ได้ไปขออนุญาตตามพรบเรียรัยถูกไหมฮะ

แล้วตัวตัวทีมงานหรือตัวคนที่รับบริจาคน่ะ

ไม่ได้บอกว่าให้แบบไม่ต้องไม่ต้องสนใจกฎหมายหรอกไม่ใช่
แต่คือจะบอกว่าโดยลักษณะของการเปลี่ยนของสังคม
เนี่ยคือเพราะว่า กฎหมายมาตั้งแต่สองสี่แปดเจ็ดใช่ไหม คะ ครับใช่ ใช่ครับ
คือลักษณะการเปลี่ยนของสังคมมันทำให้กฎหมายเองก็คงไม่ได้เท่าทัน
นักถึงพฤติกรรมของคนในสังคม
แต่ถ้ายังสงสัยด้วยโจทย์เดิมอย่างที่ทนายเจมส์บอก
คือไปเรื่องช่อโกงอาจจะเข้ากว่าอย่างนี้ใช่ไหม

อาจจะตรวจสอบได้ตรงกว่าก็คือว่ารับมาแล้วใช้แบบที่บอกตอนรับบริจาคไหม

อย่างนี้คือมันมีอยู่สองแบบพี่ขวัญ
รับมาแล้วเอาไปใช้หรือไม่

ไว้ที่ตัวหรือเปล่าเอาไปใช้ส่วนตัวไหม

อีกประเด็นนึงคือรับมาแต่เอาไปใช้ในโครงการอื่น
คราวนี้ก็ต้องไปถามว่าเอ๊ะมีเหตุผลอะไรถึงเอาไปใช้โครงการอื่นอ๋อ
พอดีมีคนขอความช่วยเหลือเข้ามาแล้วต้องการความต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน

แบบนี้ก็มีก็มีแต่คราวนี้คุณจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เขามอบเงินให้คุณก็จริง
แต่คุณเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ควรจะแจ้งให้ลูกเพจทราบหรือแฟนเพจทราบ นะครับ
จริงๆนี่มันอยู่ที่เรื่องของการจัดการการเขาเรียกอะไร อ่าการ การสื่อสารอย่างนี้ การบริหารจัดการ ผมถาม ผมถามนี้สมมติกรณีของยกตัวอย่างของพี่บินได้ไหม โอเค เขาบริจาคให้พี่ ได้ ได้ค่ะ
เอาให้พี่บินเนี่ยไปช่วยเหลือคนจนโทษคนที่ได้รับ
ความเดือดร้อนเรื่องของน้ำท่วมถูกไหมครับพี่วินบอกเอ้ยเอาคนนี้ซื้อหม้อหุงข้าวให้คนนี้
พัดลมให้ในส่วนที่เหลือ อันนี้คือการบริหารจัดการไงถามว่ามีใครติดใจไหมก็ไม่มีใครติดใจ มันก็จบ คือถ้ามีการสื่อสารนะมัน
มันจะไม่แคลง ใจนะ ใช่ไหมคะความหมายคือมันจะไม่แคลงใจกันอะ ถูก ใช่ ใช่ประเด็นปัญหาคืออย่างนี้สมมุติผมเปิดรับเงินสองช่องทาง

ช่องทางหนึ่งคือบริจาคซื้อของบริจาคให้กับโรงพยาบาล
ผมเปิดรับสองที่นะอันนี้ผมพูดถึงทั่วไปนะ
ผมไม่ได้ไม่ได้หมายถึงคุณช้อนนะโอเคตัวอย่างผมเปิดรับสองช่องทาง
เงินเข้าสองบัญชีแต่ผมดันเอาเอกสารของโครงการหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ที่ผมใช้จ่ายในอีกโครงการหนึ่งมาใช้กับอีกโครงการหนึ่ง
ถามว่าเงินเข้าสองทางแต่เอกสารชุดเดียวกัน
คำถามคือรายได้มันสองเท่าอะ แต่ใบเสร็จดันเป็นใบเสร็จชุดเดียวกันอย่างเงี้ย อืมเอ่อ

คืออย่างแรกอย่างที่ทนายเจมส์บอกถ้าเราจะเราจะพูดถึงว่าช่อกงไหมเนี่ยนะคะ
คือเจตนามันคงคือกรรมเป็นเครื่องบอกเจตนาแล้วก็คือดูว่าเขาทำยังไงมันก็จะบอกเจตนาเขา
ก็คืออย่างแรกก็คือเอาไปใช้จริงไหมหรือว่าได้มาแล้วเก็บไว้กับตัว
แล้วที่เอาไปใช้ตรงกับที่บอกตอนรับบริจาคไหม

คืออย่างนี้บางเคสเนี่ยต้องอธิบายให้ชัดเจนนะผม
อย่างเห็นอย่างหลายที่ก็มีการขายของเขาก็จะบอกชัดเจน
รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายเขาถึงจะเอาไปบริจาคเห็นไหมฮะ
เพราะฉะนั้นต้องบอกให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลองว่า ผม เปิดรับบริจาคมาเพื่อที่ช่วยไฟไหม้นะครับ
แต่มันมีค่าดำเนินการ ค่าดำเนินการค่าจัดทำคลิปค่า production เพื่อ ให้คนเนี่ยตระหนักถึงพิษภัยของไฟป่าว่าคนที่ได้รับประโยชน์เนี่ย
คนที่ได้รับโทษจากไฟป่ามีมากน้อยขนาดไหนเราควรสงวนร่วมกันอะไรอย่างนี้
อันนี้คลิปที่เป็นประโยชน์ถูกไหมครับ ถ้าอธิบายว่าค่าคลิปดำเนินการเท่าไหร่ค่านี้เท่าไหร่ก่อน
ก่อนที่จะได้รับเงินบริจาคมันจะชัดเจนไหม กำลังจะบอกกำลังจะถามทนายเจมส์ว่าคือถ้าบอกกันก่อน ถูก
ว่ามันจะมีการทำแบบนี้นะไอ้สองแสนห้าเนี้ยจะไม่จะไม่โดนทวงขนาดนี้ ใช่ไหมคะ ถูกครับ
แต่ถ้ามาเขาเรียกเรามาแจกแจงทีหลังเนี่ยคนก็จะเข้าใจคืออาจจะตั้งคำถามได้แหละว่าอุ้ยมันหนึ่งมันรวมอยู่ในนี้ด้วยเหรอ
สองราคานี้เลยเหรอ สามตกลงประโยชน์ต่อการทำวิดีโอ ฉบับนี้เนี่ยต่างๆเนี่ย ตกที่ตัวคุณชรหรือตกที่ความเข้าใจของปัญหาไฟป่า ครับ ใช่ ใช่ ถูก
อันนี้พี่พูดดีครับคือคำถามสุดท้ายที่จะเป็นตัวตัดสินใจของคนที่บริจาคเลยคือประโยชน์ที่ทำคลิปพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยตกที่ใคร
ถ้าตกที่ประชาชนส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ยเท่าไหร่เขาก็จ่ายแต่ถ้าเกิดเขามองว่าเฮ้ยมันใช่ไหมล่ะ อ่าบางคนก็พอบอกว่ามันเกิดความสงสัยมาเขาก็อาจจะไม่บริจาคก็ได้ถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขของการจะบริจาคหรือไม่บริจาคมันอยู่ที่การดำเนินการด้วยนะครับ
เรื่องเรื่องแบบนี้เวลาจะตรวจสอบต้องมีเหมือนกับแบบต้องมีคนที่เหมือนกับเป็นเจ้าทุกข์อะคือเอ้ยฉันเป็นคนบริจาคแล้วฉันสงสัยเนี่ยฉันต้องไปแจ้งความมันถึงจะเริ่มคดีได้หรือว่าไม่ต้องคะ
ต้องไปแจ้งความครับเพราะว่าอย่างนี้คือถ้าเกิดว่า คือต้องบอกก่อนคดีลักษณะนี้ฉ้อโกงประชาชนความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเป็นความผิดอันยอมความกันไม่ได้นะครับ
รัฐเนี่ยเป็นผู้เสียหายพนักงานสอบสวนมีหน้าสืบสวนสอบสวนแต่ปัญหาคือเขาจะเอาข้อเท็จจริงมาจากไหนล่ะ ถ้าไม่มีตัวผู้เสียหายโผล่ออกมาให้ข้อเท็จจริงกัน อ๋อ
ถ้าจะบอกว่าอุ้ยก็เห็นข่าวเต็มเลยเพจนั้นก็ให้ข้อมูลเพจนี้ก็ให้ข้อมูลเนี่ยข่าวนั้นก็มีข่าวนี้ก็มีก็ไม่ได้เพราะว่าในสำนวนต้องมี ข้อเท็จจริงจากเจ้าตัวใช่ไหม
ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนหรือในกระบวนการที่อยู่ในศาลน่ะมันไม่ มันไม่ได้มันต้อง มีคนเบิกคนมานั่งเบิกความยืนยันต่อศาล นะครับว่าพฤติการเขาเป็นยังไงนะครับ เขาโฆษณาแบบไหน แล้วมันจริงไหมผลจากการโฆษณานั้นทำให้คุณหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปให้เขามันต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถึงจะเข้าองค์ประกอบความผิด ค่ะ อ่า อ่า อ่า อืมอ่าเอาใหม่สมมุติว่านะคะลักษณะของเงินที่ได้มาเนี่ยเอ่อมันถูกเอาไปใช้

พี่ขวัญคิดว่าคนจะบริจาคมากไหม
คนก็ต้องคิดแล้วตกลงทำคลิปไปใครได้ประโยชน์ ใช่ไหมครับแทนที่แทนที่บอกว่า
ผมรับเงินมาผมเอาไปให้ทุกบาททุกกระตังเลยโอ้อันนี้ผมเทใจให้หมดเลยเต็มใจให้
แต่พอมีข้อได้จริงหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วทำให้เขาต้องตัดสินใจว่าจะบริจาคหรือไม่บริจาคดี
อันนี้จะเข้าข่ายเรื่องของการปกปิดข้อเท็จจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง นะครับ
ต่อให้ต่อให้ต่อให้ได้มาแล้วเจียดหรือว่าแบ่งไปทำอีกแบบนึงซึ่งเป็นประโยชน์เหมือนกัน
แต่มันควรจะเป็นข้อมูลที่ได้ก่อนคนบริจาคเขาจะส่งเงินมาใช่ไหม
ถูกครับหรือมันอาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่เข้ามาแทรกก็ได้แต่ว่าก็ควรจะจะจะแจ้งเขาบอกเขาอะครับ
คุณผู้ชมคะในกรณีที่เราคุยกันเนี่ยเราเอาเฉพาะข้อมูลเท่านี้นะคะเท่าที่เป็นข่าว
แต่อย่างที่บอกค่ะที่ฉันเชื่อว่าทุกสื่อพยายามติดต่อทางคุณชรบุรณฮีรันอยู่แล้วที่ต้องการให้ชี้แจง
เหนือจากการชี้แจงที่ผ่านมาเป็นลักษณะของการสื่อสารทางเดียวนะคะคงอยากตั้งคำถามแล้วก็ได้คำตอบในมุมมุมอื่นๆด้วย
แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยยังมีประเด็นลักษณะอื่นอีกเช่น ตกลงแล้ว เนื้อหาที่คุณชรสื่อออกมาเนี่ยมันตรงกับที่กลุ่มคนทำงานหรือกลุ่มคนที่ได้รับผลจากเนื้อหานั้นเนี่ย ตรงกันไหมนะคะ
เพราะมันมีคำคำพูดออกมาจากหลายคนเหมือนกันที่บอกว่าจริงๆแล้วเนื้อหาของคุณชรที่สื่อสารออกมาเนี่ย ถ้าเรียนใช้ภาษาง่ายๆนะคะกลางๆก็คือว่าคืออาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงทั้งหมดอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ได้ตรงณวันนี้อย่างที่เป็นจริงอย่างรอบด้านคือแต่อย่างที่เข้าใจกันคือของแบบนี้คือ
วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะคะเพราะว่ามันก็คือเรื่องของการทำงานออกมาแล้วก็เป็นงานสาธารณะแล้วคนก็ย่อมจะวิพากษ์วิจารณ์ให้ความเห็นแต่ประเด็นของคนที่ทำงานด้วยเวลาตกลงงานกันอ่าตกลงงานกันลักษณะความเข้าใจงานของคุณชรเนี่ยเป็นแบบไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันกับแอดมินของโปรดักชันแห่งหนึ่งที่ได้ทำงานกับคุณชรบุรณหิรัญสักครู่
คุณจอมขวัญครับ ค่ะคุณธินภัทรคุณธินภัทร
เล่าให้ฟังคร่าวหน่อยค่ะว่าร่วมงานกับคุณชรมากี่ครั้งแล้ว
ร่วมงานกันในลักษณะไหนให้เห็นภาพค่ะเชิญค่ะ นี่เป็นครั้งแรกครับ
ที่ผมได้ร่วมงานกับคุณฌอนครับ หลังจากที่มี สถานการณ์เรื่องไฟป่าอืม
เมื่อช่วงเดือนเดือนมีนาเมษาช่วงนั้นครับ
ไฟป่าหมอกควันในเชียงใหม่มันมันลุกลามมากแล้วก็ชุมชนชาติพันธุ์เองเนี่ย
ก็ไปดับไฟป่าแล้วก็ประกอบกับช่วงที่ มีผู้เสียชีวิตนะครับ
อืม ซึ่งช่วงนั้นนะครับผมก็สื่อสารเรื่องของเอ่อ
ชุมชนสู้ไฟป่าครับภายใต้ภายใต้ชื่อของศูนย์สนับสนุนชุมชนสู้ไฟป่า
ซึ่งก็จะมีศูนย์มนุษยวิทยาสิรินทรมีมูลนิธิพัฒนาภาคเหนือ
แล้วก็ภูควาโปรดักชั่น ซึ่งเรา กับเรื่องชาติพันธุ์เหล่านั้นนะครับ
แล้วก็ช่วงนั้นพอดีที่ผมได้มาถ่ายทำเอ่อ
สารคดีชิ้นหนึ่งที่บ้านป่าคาในครับคือที่บ้านอิฟทึก
แล้วผมก็ทำเป็นคลิปเล็กๆขึ้นมาชื่อคลิปว่า Profile Story อี พี หนึ่ง
คือ วิถีชีวิตคนดับไฟป่าซึ่งคลิปนี้ทางทีมงานคุณชร
เล่าให้ผมฟังภายหลังว่าเป็นคลิปที่เมื่อเขาดูแล้วเนี่ย
เขาก็เลยสนใจก็เลยเป็นที่มาของการติดต่อเข้ามาผ่าน
ยังเพจโปรไฟล์โปรดักชั่นครับ แล้วก็ว่าช่วงไหนสะดวกช่วงไหน
ผมก็เลย พาเข้ามาที่บ้านป่าคาในครับที่อำเภอเส
เมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ อืมทีนี้ลักษณะของการทำงานร่วมกัน
กับทางทีมคุณชรเป็นเป็นการตกลงกันในลักษณะไหนคะ
ผมไม่ได้คุยกับคุณชรโดยตรงครับแต่ว่ามีทีมงานที่ประสานมาครับ
ผมตลอดตลอดเวลาจนถึงจนกระทั่งเสร็จกระบวนการเนี่ย
ผมได้คุยกับคุณช้อนช่วงที่เขาลงในพื้นที่ครับ อืม
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็จะมีทีมงานของเขาประสานมาแล้วก็
ก็จะคุยเรื่องของการเดินทางเดินทางอย่างไรครับแล้วก็มันต้องไปยังไงบ้าง
คือก่อนหน้านั้นสืบเนื่องจากว่าผมทำ ศูนย์สนับสนุนชุมชนสู้ไฟป่า
ซึ่งต้องการช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังสู้กับไฟป่าครับอืมอืม
แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทางศูนย์เองเนี่ย
ก็จะนำของที่ที่ประชาชนบริจาคครับ
ส่งมอบให้กับแต่ละพื้นที่แล้วก็ช่วงนั้นจะขึ้นมาที่เชียงใหม่ที่เสมิงใต้ด้วยครับ
ค่ะ ก็ผมก็เลยแจ้งกับทีมงานว่าในภายในศูนย์มีใครจะไปบ้าง
ก็เลยตกลงกันว่าจะไปกันสองสามคนแต่ว่าพอโทรเช็คเอ่อ
ทางทีมงานคุณชรปุ๊บเนี่ยก็แจ้งว่า เอ่อ ขอขอให้ผมไปคนเดียวแล้วก็
ไปเจอพี่ปึ๊กแล้วก็ชาวบ้านครับ ดังนั้นเนี่ยจากจากตรงนั้นมาผมก็เลยเดินทางด้วยรถส่วนตัว
แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยแจ้งผมว่าจะมีค่าน้ำมันให้ครับ ผมก็เลยกลัว
มาแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องเรื่องเงินนะครับเพราะว่า
วัตถุประสงค์หลักของผมในตอนนั้นก็คือเราช่วงนั้นเราก็พยายามสื่อสารเรื่องของ
ไฟป่าด้วยครับ ซึ่งชุมชนเองเนี่ยก็ปิดหมู่บ้านด้วยโควิดก็เข้ามาด้วย
ดังนั้นมันก็เลยหนักมากครับ เราก็เลยมีวัตถุประสงค์เดียวว่า
โอเคเมื่อถึงจังหวะแล้วเนี่ยเราก็ดีใจมากเลยที่ที่
คุณชรในตอนนั้นนะครับเขาสนใจแล้วก็เขาตั้งใจที่จะมาเรียนรู้
แล้วก็อยากลงพื้นที่จริง ๆ แล้วก็อยากเจอชาวบ้านจริงครับ อ่าแล้ว
แล้วทีนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันทำความเข้าใจก่อนว่าในส่วนของโพควาเนี่ย
คือณตอนนี้หลังจากที่มีประเด็นตั้งคำถามต่อเรื่องกรณีการรับบริจาคเงินเป็นหลักเนี่ยนะคะ
ในส่วนของโพควาเองค่ะคุณคุณโอสิ่งที่กังวลที่สุดของทางทีมหรือว่าตัวคุณโอเองเนี่ย
คือเรื่องอะไรคะ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรต้องกังวลครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยผมชี้แจงผ่านเพจนะครับว่า
ที่ได้มาเนี่ยเป็นจริงไม่ได้คุยกันว่าต้องจ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่แต่ว่า
ผมควรจะใช้คำว่าเป็นน้ำใจดีกว่าครับเพราะว่าเขาโอนเสร็จปุ๊บเขาก็ส่งสลิปมาให้ผม
ส่วนตัวของผมเองที่ผมอยากเล่าเรื่องชาติพันธุ์กะเหรี่ยง แล้วก็
คมอะครับ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยที่คุณชรมาด้วย ผมก็เลย
เท่าที่สบายใจนะคะก็คือว่าตกลงแล้วมีค่าใช้จ่ายในส่วนของการร่วมงานกัน
ไม่แน่ใจว่ามันควรจะแบ่งในลักษณะจังหวะไหนช่วงไหนหรือเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าในส่วนของการได้ค่าใช้จ่ายที่ทางทีมคุณชร

ซึ่งถือเป็นค่าเดินทางหรือถือเป็นเป็นค่าอะไรคะ
เป็นค่าเดินทางครับแล้วก็ทีมงานแจ้งกับผมว่าเป็นค่าเดินทางแล้วก็เป็นค่าประสานงาน
คือผมก่อนที่เขาจะมาคือผมโทรเช็คกับพื้นที่ว่าพื้นที่สะดวกไหม
เพราะว่าคุณช้อนเองเนี่ยก็มาจากเชียงใหม่แล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยชุมชน

ขึ้นไปได้ไหมพอได้ก็ project confirm ทางชุมชน แล้วก็ confirm ทางคุณชร
ก็เลยประสานเข้ามาครับ
ในจังหวะที่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณโอบอกเนี่ยนะคะว่าเหตุการณ์ที่ที่เกิด
ไม่ใช่คือตอนร่วมงานกันอยู่ในช่วงเดือนมีนาเมษาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ที่เจอกับทีมคุณชรประมาณนี้ใช่ไหมคะ

ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยตอนที่ประสานงานมาเนี่ยนะคะคุณชรคุณชรบอกไหมว่า
ให้ทางทีม พาเข้าไป เพื่อนำสิ่งของ
หรือใดก็แล้วแต่ไปบริจาคให้กับทีมงาน
มีลักษณะการพูดเรื่องนี้ด้วยไหมคะ

โดยตรงครับเป็นทีมงาน ต้องการจะไปบริจาคหน้ากากครับ
แล้วก็อยากที่จะไปเรียนรู้วิถีชีวิตด้วย
แล้วก็ไปดูเรื่องของการจัดการไฟป่าด้วยอย่างนี้ครับ
ซึ่งเขาก็นำของไปบริจาคถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ของที่บริจาคก็ปรากฏในภาพครับ

เหนือจากหน้ากากแล้วมีอะไรอีกคะคุณโอ
ก็เงินหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ คือผมอะได้รับเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ใช่ใช่เอางี้งั้นเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาทนี้เราเข้าใจตรงกัน
เหมือนกับเป็นค่าเดินทางของตัวคุณโอเนอะใช่ไหมคะ

แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีการบริจาคในส่วนของหน้ากาก
เพื่อให้กับคนที่ทำงานดับไฟป่าถูกต้องนะคะ

และนอกเหนือจากนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ลักษณะอื่นหรือว่าเป็นเป็น
จำนวนเงินเพื่อที่จะไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการดับไฟป่าให้กับคนที่คุณชรเข้าไปในพื้นที่ไหมคะ
สำหรับเฉพาะที่บ้านป่าคาในผมคุยกับพี่พึกแล้วว่าไม่มีเงินครับ
มี ที่ปรากฏในภาพที่ถ่ายร่วมกับ คุณชรในวันนั้นเท่านั้นครับ
ที่คุณธินพัฒน์พูดถึงคือคุณพฤกโอโดชาวถูกไหมคะ

คุณพึกโอโรชาวก็คือเป็นคนที่ทำงานเนี่ยแหละค่ะภาคประชาสังคมนะคะสำหรับคน ปกากยอเรียนเข้าใจถูกนะคะ

ซึ่งในส่วนของคุณพฤกษ์เองเนี่ยก็คือเหมือนกับมีการเช็คกันเนื่องจากคุณคุณโอกับคุณพฤกษ์เนี่ยก็ทำงานด้วยกันก็คือในส่วนของทีมเท่าที่ได้ทำงานร่วมกันกับทีมคุณชรเนี่ย
เหนือจากที่คุณโอบอกมาไม่มีอะไรที่บริจาคนอกจากที่ว่าไปถูกนะคะ

ทีนี้ คุณโอได้ลองหลังจากที่มันมีประเด็นตรวจสอบเงินรับบริจาคเนี่ยนะคะคุณโอได้ลอง คุยกับเครือข่ายอื่น
แม้กระทั่งคุณพฤกษ์เนี่ยได้คุยกับเครือข่ายอื่นๆไหมคะว่าจริงๆแล้วอาจจะมีคนได้รับของบริจาคหรือว่าได้เป็นเงินบริจาคเพื่อนำไปใช้ในการช่วยการดับไฟป่าตอนนั้นนะคะ
ข้อมูลนี้คุยกับพี่พึกแล้วคือไม่มีข้อมูลเลยครับพี่พึกก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แต่ว่าเรารู้แค่ว่า คุณชอนมาที่นี่แล้วก็เราได้รับอะไรบ้างพี่พึกได้รับหน้ากากพี่พึกคือ ชาวบ้านที่นี่ครับ อืม อืม
ก็ ค่ะ ผมก็เป็นค่าเดินทางหนึ่งพันห้าร้อยบาท ยังนอกเหนือจากนี้ไม่มีอะครับ ค่ะ
ดิฉันเห็นในในเพจของคุณพฤกษ์โอโดชาวนะคะคุณโอที่มีการพูดถึงคือในคืออันนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะคะคนจะเข้าใจแบบไหนแต่ว่าคือก็มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นกันก็คือเนื้อหาของตัว
ครับจริงเวลาเราพูดถึงไร่หมุนเวียนมีประเด็นหนึ่งที่คุณชรพูด
แล้วก็พอผมดูปุ๊บผมรู้สึกกังวลว่าจะเกิดความเข้าใจผิด
ก็คือเรื่องไล่หมุนเวียนครับไล่หมุนเวียน น้ำที่ต้องใช้คือต้องใช้จากฝนนะครับ
ดังนั้นเนี่ยไร่หมุนเวียนที่นี่เนี่ยเวลาชุมชนไหนทำเนี่ย
ก็จะต้องดูแลระบบนิเวศในที่นั้นให้สมบูรณ์
หมายความว่าถ้าป่าสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะมีน้ำที่ตกลงมาเป็นตามฤดูกาลได้ครับ
ซึ่งที่นี่เนี่ย แต่ละชุมชนที่ทำไร่หมุนเวียนคือนอกจากทำไร่หมุนเวียนแล้วเนี่ย อืม

ชาวปากะยอก็จะมีความเชื่อเรื่องป่าเดปอ

ซึ่งป่าเหล่านี้ถูกปฏิบัติผ่านเรื่องของจารีตความเชื่อครับ

เรื่องของการเผาป่าอย่างนี้ครับ

อันนี้เป็นการตีความนะครับว่า
พอภาพที่ปรากฏกับคำพูดที่บรรยายแล้ว

เกษตรแบบไร่หมุนเวียนเนี่ย ต้องเผา
ซึ่งจริงเนี่ยต้องเผาอยู่แล้วแต่ว่า
ในคลิปปรากฏว่าทำอย่างไรไม่ให้เขาเผา

ก็ยังมีความเข้าใจคาดเคลื่อนอยู่
แต่ว่าด้วยระยะเวลาสี่ห้าชั่วโมง

ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นบทที่หนึ่งครับ
ถ้าถ้าเราเรียนหนังสือครับอาจจะเป็น
ช่วงที่เริ่มต้นเปิดใจแล้วก็มาเรียนรู้
สำหรับผมแล้วมุมหนึ่งผมก็ดีใจนะครับ
ที่เขาเองก็เริ่มเปิดบทที่หนึ่งแล้ว

ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเองจะตัดสินใจที่จะเรียนต่อหรือว่าอย่างไร
ซึ่งทางชุมชนเองก็ผมได้คุยกับพี่พึกแล้วว่า
ถ้าคุณชรแล้วก็ทีมงานอยากเรียนรู้จริงนะครับ

แล้วก็พร้อมที่จะเสิร์ฟข้อมูลให้
แล้วก็อย่างน้อยเราก็คาดหวังว่า

การมาของคุณชรเองเนี่ยน่าจะเป็นกระบอกเสียงที่
ช่วยเล่าเรื่องให้กับพวกเราเพราะว่าเราทำงานบน

เสียงของเราก็เล็กไปด้วย
แล้วก็ในช่วงนั้นเรื่องของชาติภัณฑ์บนสื่อเนี่ยก็ยังน้อย
ก็คือเราดีใจที่เขาได้มา
แล้วก็เขาเองก็มีคนติดตามเยอะ

เพราะว่าตลอดเวลาตลอดสี่ห้าชั่วโมงมานะครับ
ก็พี่พึกได้เล่าทุกอย่างให้เขาฟัง
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คืออาจจะเป็นบทที่๑
สำหรับคนที่ต่างวัฒนธรรม
แต่ว่าก็มีใจที่อยากจะเรียนรู้
ในมุมมองผมผมมองในมุมนี้มากกว่าครับ
คุณโอถ้าที่ฉันสรุปอย่างที่คุณโอพูด

ถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องค้านดิฉันนะคะ

สิ่งที่คุณชรสื่อสารในคลิปนั้นเนี่ย
เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งจริงแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
หรือว่าคุณพลึกโอดัวชาวเองก็คิดว่า
จะเข้าใจปัญหาที่แท้จริงไม่ได้หยุดอยู่แค่

ซึ่งจริงแล้วเป็นภาพจำ โดยที่ ใครก็อาจจะเข้าใจปัญหาในลักษณะนั้นทั้งนั้น
เรียนเข้าใจถูกไหมคะ อืมเอาอย่างนี้ค่ะ ค่ะค่ะ ครับ ครับ คืออันดับแรกที่การที่เขาเปิดใจแล้วก็เลือกที่จะมาเรียนรู้ผมก็ เข้าใจค่ะ

ไม่อยากให้บัวช้ำน้ำขุ่นแต่ แต่ประเด็นก็คือว่าจริงๆแล้วปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ชั้นแรกที่ที่นำเสนอถูกไหมคะ
มันต้องเข้าไปให้ลึกกว่านั้นเพื่อให้เข้าใจปัญหาที่แท้จริง

คุณโอเอาอย่างนี้นะคะยังไงเรียนพอจะได้ข้อมูลนะคะ
พอจะได้ข้อมูลขออภัยจริงเวลาจำกัดเพราะว่าเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่ง
ต้องคุยกับทางกรมสรรพากรด้วยนะคะ
ยังไงขอบคุณคุณธินพัฒน์ตอนนี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณโอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมากรมสรรพากรค่ะ

สวัสดีค่ะ คุณจอมขวัญป่ะคะ

ถ้าเป็นงานของกรมสรรพากรในกรณีข้อสงสัยต่อคุณชรบุรณฮีรันเนี่ย
กรมสรรพากรต้องเข้าไปตรวจสอบประเด็นไหนคะ
คือของกรมสรรพากรนะคะเดี๋ยวต้องพูดพูดถึงหลักก่อน

ค่ะแต่ว่าอาจจะต้องกระชับนิดนึงค่ะท่านโฆษกเชิญค่ะ

คือคือ หลักการเนี่ยต้องดูก่อนว่าเงินของคุณชรที่เขารับบริจาคมาเนี่ยนะคะ

ส่วน อันนี้ถ้าเป็นเงินได้ของเขาเนี่ยมันเป็นปี
หกสาม เขาก็จะต้องมีหน้าที่เอาไปยื่นปีหกสี่อะค่ะ

ช่วงนี้ยังไม่ถึงกำหนดการยื่นกรณีถ้าเขาเป็นเงินได้ของเขาอะนะคะ

คือการตรวจสอบว่าเป็นเงินได้ของคุณชรหรือเปล่าเนี่ย
แปลว่าเงินที่รับบริจาคมาเนี่ยเข้าเป็นรายได้ตัวเอง
หรือเป็นเงินที่รับบริจาคมาเพื่อส่งต่อไปใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้เงินได้ของเขาเนี่ย
กฎหมายสรรพากรเนี่ยเงินที่รับบริจาคมาเนี่ยไม่ไม่ได้รับการยกเว้น
นอกจากว่าเขามีวัตถุประสงค์ตรงนี้แล้วเขาตั้งเขาเป็นตัวแทน
แล้วก็รับมาร้อยจ่ายไปร้อยอย่างนี้จะยกเว้นไม่ต้องเป็นเงินได้ของเขาอะค่ะ
อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการแจกแจงถูกไหมคะ
ว่าจริงแล้วเข้าตัวเองหรือว่าบริจาคต่อไปตามที่รับบริจาค
ใช่ก็คืออย่างที่บอกค่ะรับมาร้อยแล้วก็ไปบริจาคต่อร้อยอย่างนี้ค่ะ
ไม่ต้องเป็นเงินได้ของคุณชรนะคะ
ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยเป็นงานของกรมสรรพากรไหมคะท่านโฆษกว่า
คุณชรได้ บริจาคออกไปตรงวัตถุประสงค์หรือไม่
เรื่องของดูวัตถุประสงค์เนี่ยทางกรมไม่ไม่ใช่หน้าที่ของกรมสรรพากรนะคะ อืมค่ะ
เป็นหน่วยงานอื่นนะคะที่มีหน้าที่ต้องไปดูว่าใช้ตามถูกวัตถุประสงค์หรือเปล่าอะค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกแบบนึงค่ะการรับบริจาคมาเนี่ยนะคะเวลาขาเข้าเนี่ย
กฎหมายของกรมสรรพากรที่ถือไว้ สามารถจำเป็นต้องตรวจสอบไหมคะว่ารับบริจาคในนามชื่อส่วนตัว
หรือชื่อบริษัทหรือบัญชีที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เฉพาะนั้นนะคะ
คือปกตินะคะถ้าถ้าเขาแยกบัญชีเลยเนี่ยมันก็เวลาถ้าสมกรสมมุติว่าสมกรตรวจเนี่ยเขาก็จะได้ชี้แจงง่ายอะค่ะ
ถ้าเขาแยกออกมาจากบัญชีส่วนตัวเขาเลยเช่นอย่างกรณีของคุณชรเนี่ยค่ะ
เขาก็เปิดอีกบัญชีหนึ่งสำหรับรับบริจาคเลยเนี่ยแล้วก็ มันก็จะได้เห็นว่าเขาเข้ามาร้อยแล้วออกไปร้อยจริงอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการทำบัญชีรับจ่ายอะค่ะ
แล้วถ้าแล้วถ้ารับบริจาคเป็นชื่อส่วนตัวสมมุติเอาเอาแบบสะดวกเนี้ยค่ะถ้ารับบริจาคเป็นชื่อส่วนตัวก็ยังไม่ถือว่าผิดใช่ไหมคะ
กว่าจะดูว่าปลายทางออกไปตามเป้าหมายหรือเปล่า
ค่ะคือพอเขาโดนตรวจสอบเนี่ยเขาต้องชี้แจงให้ได้ว่าเงินเข้ามาตรงนี้แล้วออกไปตรงนี้เป็นตัวเดียวกันนะคะ
ท่านคะถ้าอย่างนี้นะคะสมมุติว่าขาเข้าเอาล่ะไม่แน่ใจว่าจะเข้าแบบตั้งชื่อบัญชีใหม่หรือว่าจะเป็นชื่อส่วนตัว
แต่ทีนี้เวลาออกไปแล้วขาออกออกไปบริจาคด้วยแต่การบริจาคในนามชอนกับในนามบริษัทของชอนหรือในนามชื่อบัญชีที่รับบริจาคเฉพาะเนี่ยมันมีความหมายต่อการตรวจสอบต่างกันไหมคะ
อย่างเช่นที่คุณจอมขวัญบอกว่าถ้าเขาเอาออกไปในนามบริษัทเนี่ยมันก็จะคนละตัวกันแล้วถูกไหมคะเพราะว่าเงินที่ตอน รับเข้ามาเนี่ยที่ที่ผู้ต้องการบริจาคเนี่ยบริจาคเข้าบัญชีชอนถูกไหมคะค่ะอืม
แต่ แต่ที่คุณจอมขวัญบอกว่าตอนออกไปเนี่ยออกในนามบริษัทเนี่ยเงินมันก็ไม่ ได้ออกจากบัญชีของคุณชรถูกไหมคะเพราะว่า ตัวบริษัทเนี่ยมันจะแยกกันนะคะเพราะเป็นถือว่าเป็นบุคคลคนละคนนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ฉันถามเป็นพื้นฐานทั่วไปนะคะกรณีการบริจาคในชื่อบริษัท มันมีผล ผลดีต่อตัวบริษัทนั้นในแง่ของการลดหย่อนภาษีหรือว่ามันมีผลดีในแง่ไหนตามกฎหมายคะ
เขาถึงจะใช้สิทธิ์หักลดหย่อนได้ของกรณีบริษัทเนี่ย
ได้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของกำไร คือได้ สองเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะคะ
ถ้าบริษัทขาดทุนเนี่ยเขาก็จะต้องบวกกลับไม่สามารถหักได้ค่ะ
แต่ถ้าเป็นการสมมุติว่าบุคคลธรรมดาไปบริจาค
จะหักลดหย่อนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่เกณฑ์ก็เหมือนกันต้องหักให้อย่างที่เรียนคุณจอมขวัญนะคะ
ว่าต้องเป็นโรงเรียนวัดมูลนิธิ โรงพยาบาลนะคะมูลนิธิ
นี่ก็ต้องเป็นไปตามประกาศกระทรวงการคลังอะค่ะ
ถึงจะเอามาหักหย่อนได้อะค่ะ
โฆษกค่ะเนื่องจากเวลาเราเหลือกระชับเอง
ขออภัยท่านโฆษกด้วยแต่ว่าเราเราพอเห็นหลักการวิธีการตรวจสอบนะคะ
ถ้ามีความคืบหน้าจะรบกวนท่านโฆษกอีกครั้งนะคะ

เหมือนกับที่ทนายเจมส์บอกต้องดูข้อเท็จจริงล้วน

ดูขาเข้ายังไงออกแบบไหนออกไปตรงไหนบ้าง

วันนี้ขอบคุณทนายเจมส์ค่ะสวัสดีค่ะ